ไปดูเรื่องนี้หน่อยพักโบกอม มาไม่ใช่พักโกบอม ไม่ใช่นะ พักพักโบกอม อืมเขียนถูกแล้ว นะฉันไม่รู้จักไง

เป็น นักแสดงชายของเกาหลีเนี่ยนะฮะที่มีคนรักหลงรักเยอะมากเลยนะครับ

นะครับก็คือพักโบกอมเนี่ยเขาบอกว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือน่ารักกับเพื่อนร่วมงาน
ซึ่งทุกครั้งที่ทำงานเสร็จเจ้าตัวเนี่ยจะแสดงความขอบคุณกับเพื่อนร่วมงานคุณมีบ้างไหม

คือเขาจะขอบคุณไม่ว่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
เพราะเขาถือว่าทำงาน กับทุกคนแล้วเนี่ยนะฮะ อุ๊ย
คือเหมือนกับทุกคนก็ให้ เขาได้ประสบความ สำเร็จด้วย น่ารักมาก

เป็นธุรกิจหมู่แฟนคลับว่าพับโบกอมนั้น
เคยบอกไม่ให้แฟนคลับนั้นซื้อของขวัญให้
โดยให้เหตุผลบอกว่าผมอยากให้แฟนลงทุนกับตัวเองมากกว่า

แค่แฟนคลับคิดอยากจะให้ของผม
ผมก็ดีใจมากแล้วแต่ไม่ต้องให้ของผม

พักโบกอมน่ารักกับผู้ใหญ่
ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรับในงานรับปริญญาของพักโบกอมนะแฟนคลับ

รวมไปถึงคุณยายท่านหนึ่งนะครับที่พาหลานสาวมา
เมื่อพักโบกอมเห็นก็มีความกังวลว่าคุณยายนั้นจะบาดเจ็บ

เนี่ยนะฮะ ตายแล้ว
สี่นะครับพักโบกอมน่ารักกับทีมงาน
แทบทุกครั้งที่มีผลงานใหม่พักโบกอมอีกสิ่งหนึ่ง
คือเรื่องเล่าในมุมน่ารักจากปากของทีมงาน
แล้วก็เบื้องหลังว่าเขาเป็นคนน่ารักเวลาอยู่ในทีม

ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่คุณน่ะแน่นอน

นะครับอันนี้ก็ได้ลายเซ็นมานะครับ

แล้วก็อันดับห้าเขาบอกพระโบกอมน่ารักติดดิน
พักโบกอมน่ารักมีความสามารถรอบด้าน

สวัสดีค่ะ